มีคำแนะนำนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบที่ผมกำลังจะอ่านข่าวนี้
มันเจ็บปวดมันหวาดเสียวมาก

มันหักคาเสียบอยู่ในรูจมูกโพรงจมูกด้านหลัง

นั่นแหละครับ นี่เป็นภาพถ่ายจากคุณหมอชาญสิริเสกสรรวิริยะครับ
ท่านโพสต์เอาไว้นะครับเพราะว่าเกิดเหตุ
คนที่รับการตรวจก็เกร็งเกร็งเกร็งกับแห่เจอกันผิดทิศผิดทางหักคาอยู่แบบนี้ฮะ
นี่แหละครับปลายไม้เนี่ยมันอยู่ในโพรงจมูกด้านหลัง
ไม่ได้โพรงจมูกนึกตอนที่เขาแห่เราเข้าไปไหม

ใช่ถ้าถ้าด้านหน้าเนี่ยมันก็ดึงออกได้นี่แหละครับเอาออกเองไม่ได้
ต้องส่งตัวไปให้ทีมแพทย์นำโดยแพทย์หญิงนิชารีโพธิจินดากุลนะครับ
แผนกหูคอจมูกโรงพยาบาลสุรินทร์ให้ช่วยเหลือ
ทีมแพทย์เนี่ยส่องกล้องเข้าไปในรูจมูกนะครับ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์คีบไม้สวอปที่หักออกมา
ล่าสุดผู้ป่วยรายนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
ขณะที่ทีมแพทย์แนะนำนะฮะแนะนำ
เวลาเข้ารับการตรวจเนี่ยอย่าขืนตัวอย่าเกรงตัว
เพราะถ้าเราขืนตัวปั๊บเนี่ยมันอาจจะเกิดความผิดพลาด
แบบนี้ได้ให้ผ่อนคลายนั่งนิ่ง

ของผมอยู่ไทยรัฐนะเราทำทุกสามวันห้าวัน
หลับตาไม่เห็นซะ
คือถ้าลืมตาเนี่ยตอนแยงเข้าไปกลัวแล้วใช่ไหม
พอมันไปถึงปั๊บมันก็จะสะดุ้ง
ถ้าสมมุติว่าเราเกรงปั๊บเนี่ย
เผื่อมันหักคาเข้าไปได้นะฮะ
นี่แหละครับส่วนใครที่จะซื้อชุดตรวจมาเองที่บ้าน

ง่ายแห่เข้าไปตรงแห่เข้าไปตรงนะครับมันอาจจะจึ๊กนิดนึงจึ๊กนิดนึงนั่นคือถึงแล้ว
แล้วก็ปั่นนิดหน่อยเพื่อให้ได้สารคัดหลัง

ใช่พูดง่ายนะแต่มันทำยากนะบอกจริง

แต่หลักการต้องเป็นแบบนี้แหละ ใช่ระวังหน่อยก็แล้วกัน
น่าจะเป็นกรณีแรกไหมที่หักคาจมูกด้านใน
น่า จะนะคะ น่า จะนะ คะเออเพิ่งเคยเห็นข่าว ฮะ นะฮะ